ถ้าคุณผู้ชมนะครับเป็นผู้โชคดีดวงเฮงได้มอเตอร์ไซค์ได้ทองล้าน
คุณผู้ชมจะเอาไปต่อยอดทำอะไรบ้างครับนะครับจะไปสร้างอาชีพไหม
หรือว่าบางคนเนี่ยจะเอาไปปลดหนี้ปลดสินก็ดีนะครับ ค่ะ
เพราะว่าแคมเปญช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสองเรามีผู้โชคดีเกิดขึ้นแล้วนะครับ
แล้วก็เกิดขึ้นทุกวันอย่างต่อเนื่องและจากที่ผู้สื่อข่าวท้องถิ่นของเราเนี่ย
ไปคุยกับผู้โชคดีเศรษฐีหน้าใหม่ บางคนเป็นแม่ค้านะครับ
บางคนเป็นนุ่มโรงงานหลังจากได้มอไซค์จากบาวแดงไปเนี่ยนะครับ
โอ้โหก็สามารถนำไปต่อยอดสร้างอาชีพได้อย่างมากมาย
บอกเลยว่าเศรษฐีหน้าใหม่ของเรามีอยู่ทั่วประเทศนะครับ
รอติดตามประกาศผู้โชคดีทุกวันทุกวันย้ำในรายการตลอดข่าวครับ
แล้วย้ำของรางวัลกันด้วยค่ะย้ำกันชัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ทองคำแท่งมูลค่าหนึ่งล้านบาททุกเดือนนะคะ
ตกแต่งในสไตล์คาราบาว หนึ่งร้อย รางวัล รวมมูลค่ากว่า แปด ล้านบาท
แค่ทำตามกติกาง่ายคุณผู้ชมค่ะเขียนบีบส่งสามคำนี้เลยค่ะ
ฝาคาราบาลแดงเขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง พร้อมชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์บนกระดาษด้วยลายมือนะคะ
ฝาคันโซคูณสองให้เขียนคำว่าตับพร้อมชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์บนกระดาษด้วยลายมือ
จากนั้นค่ะคุณผู้ชมพับใส่ใต้ฝาแล้วก็บีบให้แน่น
ส่งมาที่ตู้ปนสองบางปะกงฉะเชิงเซาสอง
หย่อนไว้ในกล่องชิงโชคที่ร้านซีเจมอร์
ร้านถูกดีมีมาตรฐานและร้านค้าที่ร่วมรายการค่ะ
อย่าช้านะคะอย่างที่บอกเราแจกกันทุกวัน
แล้วคุณผู้ชมก็สามารถติดตามประกาศผลผู้โชคดีได้ทุกวันในรายการตลอดข่าวเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที
ส่งกันมาได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
คุณผู้ชมครับดื่มเครื่องดื่มคาราบาลแดงราคาสิบบาทเท่าเดิมนะครับ
แล้วก็เครื่องดื่มใหม่คันโซคูณสองเพื่อนรักนักดื่ม
นวัตกรรมจากญี่ปุ่นมีส่วนผสมจากตับแล้วก็กลูโคโรโนแลคโทน
แล้วก็สารสกัดขมิ้นชัน อร่อยสดชื่น หาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าใกล้บ้านทั่วประเทศนะครับ
ย้ำนะคุณผู้ชมย้ำนะฝาเครื่องดื่มคาราบาลและคันโซคูณสองในมือของท่านมีค่า
อย่ารอช้านะเพราะเราจะจับแจกล้านที่สอง หนึ่งกรกฎาคมนี้ส่งกันเข้ามาเยอะๆครับ